กรณี การยิงรอปภที่สนามมวยลุมพินี
แล้วก็การสืบหาตัวคนร้ายนะครับ
ที่ทำร้ายประธานกรรมการเทคนิคของสนามมวยลุมพินี

ความคืบหน้านี้มีไปในทุกวัน
โดยเฉพาะหลังจากที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
เมื่อวานนี้ตำรวจขออนุมสารออกหมายจับไปแล้วนะคะ

ขออภัยนะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
มั่นใจในพยานหลักฐาน
ว่าจะสามารถนำคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ค่ะ

มีคำสั่งอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสองคน
ลงมือก่อเหตุยิงนายอนุชาประทุมมา
พนักงานรักษาความปลอดภัยของสนามมวยลุมพินีเสียชีวิต
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายนายอุดมดีกระจ่าง
ประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคของสนามมวยแห่งนี้
ซึ่งเป็นกรรมการที่ตัดสินที่สนามแห่งนี้ด้วยนะคะ
จนได้รับบาดเจ็บในข้อหาร่วมกันฆ่า
ร่วมกันทำร้ายและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะ

พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ที่เดินทางมาประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวนที่
สนบางเขนเมื่อวานนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าของคดีนะคะ
เปิดเผยหลังจากที่มีการประชุมเครียด สาม ชั่วโมงด้วยกันนะคะ
บอกว่าตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องตอนนี้

จนสามารถระบุตัวคนร้ายรวมถึงผู้จ้างวานแล้ว
โดยมั่นใจว่าจะสามารถติดตามตัวมาดำเนินคดีได้เร็วนี้ค่ะ
พี่ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วละกันเอาอย่างนี้ชัดเจนไม่ชัดเจนไม่ทราบ
แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะมั่นใจ ครับว่าเราเราพิสูจน์ทราบ ในหลายหลายจุด
ก่อนที่เราจะตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามเนี่ย
เราต้องมีจุดเชื่อมโยง แล้วก็ต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์
ที่สามารถที่จะยืนยันว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
การประชุมครั้งนี้ของตำรวจมีการระบุชื่อบุคคลเป็นสี่กลุ่มด้วยกัน
ซึ่งประกอบด้วยเซียนมวยเจ้าของค่ายมวยและโปรโมเตอร์ของสนามมวยลุมพินีแห่งนี้
บอกว่าบางคนเคยมีข่าวไม่พอใจการตัดสินของกรรมการในเวทีลุมพินีอีกด้วย
นะคะและล่าสุดค่ะ สิบเก้านาฬิกาเมื่อวานนี้ทุ่มหนึ่งนะคะ
นายสมชายเทศรุ่งเรืองหรือว่าเสียแขกโปรโมเตอร์มวย
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนตามที่ได้นัดไว้เพื่อมาสอบปากคำ
ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีพอออกมาก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆต่อสื่อมวลชน
ขณะที่มูลเหตุจูงใจก่อเหตุครั้งนี้
ตำรวจมุ่งไปที่ความขัดแย้งเกี่ยวกับผู้จัดการแข่งขัน
รวมถึงการทำหน้าที่ในการตัดสินมวยเป็นหลัก
และยังไม่มีข้อมูลว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของนายอุดมนะคะ
แต่ว่าก็ยังคงไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไปค่ะ
เนื่องจากมีหลายเหตุการณ์เชื่อมโยงกันได้
ส่วนการช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็คือ
นายอนุชานะคะได้ประสานกับกรมคุ้มครองสิทธิ
และเสรีภาพในการจ่ายเงินช่วยเหลือแล้วค่ะ